ก็คือที่จังหวัดสตูนแล้วก็จังหวัดพัทธลุง
เพราะว่าเกิดเหตุวางระเบิด
ซุกไว้ตามจุดต่างของทั้งสองจังหวัดเลยนะครับ
ข้ามคืนระหว่างคืนวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์

ว่าพื้นที่ของจังหวัดสตูนมีการวางระเบิดไว้หกลูก
รวมทั้งหมดเป็นเจ็ดจุดนะครับ
และที่สตูนมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นสามจุด
คือที่ทางด้านหน้ากองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูน
หลังกองบังคับการบริเวณลานจอดรถจักรยานยนต์ของกลาง
แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือที่ร้านขายของชำ
เขตเทศบาลตำบลคลองขุดอันนี้ที่สตูน

ปากพยูและอำเภอเมืองรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด จุด
แต่เป็นเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นหนึ่งครั้ง

ขณะที่ทางหน่วยงานเขามีการประชุมกันอยู่เลยนะ

ก็ตอนนี้ทางแม่ทัพภาคที่สี่ก็ลงพื้นที่
ยังไม่สรุปสาเหตุของการซุกระเบิดครั้งนี้
ก็มี สองสาม ประเด็น

หรือสองโยงความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ลงพื้นที่จังหวัดสตูลเมื่อเย็นเมื่อวานนี้

พร้อมกับตรวจที่เกิดเหตุระเบิดทั้งสามจุดในอำเภอเมือง
ซึ่งพบระเบิดรวมหกลูก
ก็รวมทั้งสิ้นเป็นเหตุป่วนเจ็ดจุดนะครับ
เหตุเกิดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
จุดแรกที่มีการระเบิดเกิดขึ้น
ก็คือที่สถานีตำรวจภูทรเมืองสตูนพบระเบิดสองลูก
พบระเบิดสามลูกกู้ได้หนึ่งลูก
และจุดที่สามร้านค้าตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตท.
พบระเบิดหนึ่งลูกเคราะห์ดีนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
พลโทพรศักดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ยังบอกว่า
ขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามแกะรอยคนร้าย
จากภาพวงจรปิดซึ่งค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ขอเวลาในการทำงานอีกสักระยะหนึ่ง
ส่วนสาเหตุของการลอบวางระเบิดนั้นนะครับ

อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานและข้อมูล
พร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าลักษณะของวัตถุระเบิดที่คนร้ายใช้
เป็นแบบตั้งเวลาแตกต่างจากระเบิดที่พบในจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งเป็นระเบิดแสวงเครื่องนะครับ
ซึ่งก่อนที่จะเดินทางไปยังจังหวัดสตูนนะคะ

ติดตามสถานการณ์ระเบิดที่อำเภอปากพยูนแล้วก็อำเภอเมืองด้วย

ก่อนที่จะลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจชาวบ้านค่ะ

เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมา

ทั้งหมดเนี่ยสิบสองจุดด้วยกัน
แยกเป็นพื้นที่อำเภอปากพยูนสิบจุด

เจอระเบิด สอง จุดบริเวณสวนหลวงร

เพราะดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
อกจากนี้ยังมีโทรศัพท์ลึกลับด้วย
โทรมาแจ้งเตือนบอกให้ระวังการวางระเบิด
ในสถานที่ราชการอีกสี่จุดในอำเภอเมือง
ใช่ครับซึ่งทางแม่ทัพภาคที่สี่บอกแบบนี้นะครับ
ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าระเบิดเป็นการป่วนการเลือกตั้ง
หรือมีการเชื่อมโยงกับความไม่สงบในภาคใต้หรือไม่
จากนี้จะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด

ในพื้นที่ของจังหวัดพัทธลุงและจังหวัดสตูนนะครับ
ลุกลามไปเกิดขึ้นในจังหวัดต่าง
ก็ฝากถึงประชาชนหากพบเห็นบุคคลหรือวัตถุต้องสงสัย
ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบหรือโทรสายด่วน
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่แม่ทัพภาคที่สี่ฝากบอกมานะครับ
ด้านของตำรวจได้สอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันที่เก้ามีนาคม
มีวัยรุ่นสองคนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี
รูปร่างเล็กหนึ่งคนแล้วก็รูปร่างใหญ่อีกหนึ่งคน
ขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงสภาพรถเก่านะครับ
สะพายเป้แล้วก็ขี่รถวนไปเวียนมา

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นจากจังหวัดชายแดนใต้

ประกอบกับในช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีวงดนตรีชื่อดังของภาคใต้โอภารา
เขาจัดแสดงคอนเสิร์ตในสวนยางพาราไงคุณ
ด้านหลังเทศบาลตะบนป่าบอนอำเภอป่าบอน
มีกลุ่มวัยรุ่นจากหลายจังหวัดในภาคใต้เนี่ย

คาดว่าอาจจะมีกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
แฝงตัวมากับกลุ่มวัยรุ่น

แฝงตัวเข้ามาก่อเหตุในช่วงที่มีการแสดงคอนเสิร์ต

ยังสามารถจับกลุ่มแก่นำคนสำคัญ

ที่เข้ามาหลบซ่อนตัวในอำเภอปากพยูน
คาดว่าอาจเตรียมเข้ามาสร้างสถานการณ์
แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังไม่สรุปว่า
เกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่าเป็นภัยแทรกซ้อนหรือเปล่า
เป็นผลมาจากการที่ในพื้นที่มีการปราบปราม
เรื่องของยาเสพติดอย่างเข้มข้นหรือเปล่า

หรือ ห้า ความไม่สงบในภาคใต้
หก กลุ่มผู้เสียผลประโยชน์
หรือ เจ็ด ต้องการทำลายความเชื่อมั่นของรัฐบาล
สองเหตุผลหลังพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายยกรัฐมนตรีดูแลด้านความมั่นคงเป็นคนพูด
ว่ามาจากสองเหตุหรือเปล่าผู้เสียผลประโยชน
แล้วก็ต้องการทำลายชื่อเสียงและความเชื่อมั่นของรัฐบาลนะครับ